สรุปลูกเสือจริงป่ะครับท่าน ตอนนี้
การแสดงออกมันเข้าไปในโรงเรียนมัธยมแล้วเป็นเป็นห่วงอะไรบ้างไหมคะ อ๋อ เขาห่วงเด็กๆกันนะ ท่านรองค่ะเอาเอา
เอาหน้ากากออกไหม ก็ต้องมีคน

มันกลัวไหมคะว่ามันจะลามไปเรื่อยๆในหลายที่
กระทรวงศึกษาต้องทำอะไร

ท่านรองบอกว่ามองว่าเด็กที่ชูสามนิ้วเนี่ยเป็นเป็นแค่ลูกเสือ
อันนี้คือท่านรองยังยังยืนยันในในมุมมองของท่านรองใช่ไหมคะ
จะแก้ไขไหมคะว่าว่าไม่ใช่ลูกเสือหรือว่าเป็นลูกเสือ
ระวังรถจ้าระวังรถจ้า
ระวังไว้นะจ๊ะเดี๋ยวรถถูกจ้า
ไม่จะเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยคืออนาคตของประเทศครับ
ถ้าหากน้องเหล่านี้เนี่ยสามารถ นำทักษะที่ตัวเองมี
นำพาตัวเองไปเป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญในอนาคต
อันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับการพัฒนาประเทศไทย
ถ้าหากว่าทุกคนมองว่าต้องมามีส่วนร่วมในการเมือง

อันนั้นก็จะเป็นการสร้างปัญหาของของประเทศในอนาคต